จากวงการบันเทิงในยุคนี้ย้อนกลับไปวงการบันเทิงเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน

บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเธอไปแจ้งเกิดโด่งดังอยู่ที่อเมริกาคือไปปักหลักเป็นนักแสดงอยู่ที่โน่นเลย
ได้เจอตัวอีกครั้งเลยขออัปเดตเรื่องงานสักหน่อยว่าจะกลับมาเล่นหนังเล่นละครที่เมืองไทยบ้างหรือเปล่า
แล้วข่าวกับแฟนนักแสดงฮอลลีวูดเป็นยังไงกันบ้าง ขยับมาฟังเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นคนรักรักประเทศไทยภูมิใจประเทศไทยภูมิใจคนไทยมาก
ขอว่ามีคนพยายามติดต่อเบิ้ลเล่นมาหรอไม่รู้จะติดต่อยังไงผมก็เลยเลิกตอนนี้ติดต่อนแหละ
ไหมโสดหรือไม่โสดอะไรยังไงอะเดี๋ยวให้พี่แจ๊คไปถามมาให้เราอีกทีนึงแล้วกันแต่สวยแบบเนี้ย